ก็เร่งติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ซึ่งเป็นชายบุกเดี่ยวใช้มีดจี้ชิงทรัพย์ธนาคารกรุงไทย
ที่จังหวัดเชียงรายได้เงินไปเกือบสามแสนบาท
แถมยังหันมายิ้มให้กับกล้องวงจรปิดด้วย
เขาเลยเรียกว่าเจ้าโจรยิ้มยิ้มหวาน
หลังเกิดเหตุคนร้ายจี้ชิงทรัพย์ธนาคารกรุงไทย
สาขาห้าแยกพ่อขุนถนนผลโยธินตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ตำรวจภูทรเมืองเชียงรายก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

เรื่องต้นก็ทราบว่าคนร้ายใส่กางเกงสีดำ
เสื้อสีน้ำเงินหมวกแก๊ปสีดำรองเท้าผ้าใบสีขาว
เข้ามาทางประตูหลังธนาคารแล้วก็ถือมีดยาวประมาณหกนิ้ว
จี้พนักงานที่กำลังนั่งนับเงินในเคาน์เตอร์
ใส่กระเป๋าสะพายจากนั้นวิ่งหนีออกจากธนาคาร
ข้ามถนนผนโยธินไปบริเวณโรงแรมธัญญาอิน

แล้วก็วิ่งไปด้านหลังโรงแรมปีนกำแพงข้ามรั้วโรงแรม

แล้วก็ปนปะปนไปกับชาวบ้านหายวับไปกับตา
ซึ่งตำรวจได้กระจายกำลังปิดล้อมค้นหานะครับ
ซึ่งส่วนมากแถวนั้นเป็นหอพักนะครับ
อกจากนี้จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
คือเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คือธนาคารจะปิดเต็มที่แล้วนะ

คนร้ายทำทีเข้ามาเป็นลูกค้าแลกเงิน
จากนั้นเดินออกไป

คือออกไปในช่วงที่แบบว่าพนักงานก็ไม่เห็นว่าออกไปทางไหน
รอปภก็ไม่เห็นว่าออกไปทางไหนนะครับ
เชื่อว่าน่าจะไปแอบอยู่ในห้องน้ำของธนาคาร
จนกระทั่งรอเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย
รั้วเหล็กประตูด้านหน้าธนาคารปิดสนิท
คนร้ายเห็นว่าไม่มีใครเข้ามาได้แล้ว
ก็เลยออกมาจากห้องน้ำหลังธนาคารมาจี้ชิงเงิน

พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์
ผู้มังกับการสพเมืองเชียงรายบอกว่า
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง

ข้ามถนนเพื่อก่อเหตุติดต่อพนักงาน
เงินด้วยสีหน้ายิ้มแย้มยิ้มหวานเฉียว
แล้วก็พอได้เงินไปแล้วก็วิ่งหลบหนีไปนะครับ
คาดว่ามีการมาดูลาดลาวเส้นทางหลบหนีไว้
แล้วก็วางแผนเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็คอยจนกว่าธนาคารจะปิด

แล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบเส้นทางการหลบหนี

แล้วก็จะออกติดตามแกะรอยจับกลุ่ม

คาดว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้